ไปการนะจ๊ะกาญจนะ ไปกาญจนบุรีนะจ๊ะ เออถูกแล้ว
ไปเที่ยวที่นี่เขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะกับทุกคน
คนรักครอบครัวเพื่อนฝูงเพราะว่ามันโรแมนติกแล้วมันก็แสนดีเหลือเกิน

เป็นเคยบ้านมอน พักหัวใจไว้ก่อนพักหัวใจพี่ชายไม่อายไม่อายนะสาวมอนคนงาม แม่เมย
น่ารักจริง สาวมอนคนงามต้องยกให้จังหวัดกาญจนบุรี
ถูกต้องเลยค่ะที่นี่มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันระหว่างชาวไทยแล้วก็ชาวมอนนะคะ
เพราะที่นี่คือสะพานอุตมานุสรหรือที่รู้จักกันดีว่า
สะพานมอนแห่งสังขระบุรีเมืองสามหมอจังหวัดกาญจนบุรีนี่เอง
สะพานไม้นี่นะคะเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
แล้วก็ยาวเป็นอันดับสองของโลกรองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศเมียนมากันด้วย
ใครไปเที่ยวที่นี่นะจะได้สัมผัสกับอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของไทย
ที่จะได้เห็นทั้งธรรมชาติหุบเขาน้อยใหญ่แล้วก็วิถีชีวิตของชุมชนแถวนั้น
เรียกว่าถ้าไปแล้วแบบโอ้โหแทบจะไม่อยากกลับมาเลย
โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ถ้าใครอยากจะไปสัมผัสหมอกนะคะสายน้ำแล้วก็แสงแดดเบาๆทิวเขาสวยๆแบบนี้แนะนำไปที่นี่
สะพานมอนตำบลน้องลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีบอกเลยว่าเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้จริงๆนะเออ